โดยเฉพาะเรื่องของคนบันเทิงที่เข้าไปมีส่วนผัวพันกับ
คดีระดับประเทศนะคะซึ่งบางคนเนี่ยก็โดนแบบไม่รู้เนื้อไม่รู้ตัว
ก็บอกว่าที่ทำไปเพราะว่ารู้เท่าไม่ถึงการค่ะ
เริ่มด้วยคดีมหากราบโกงพันล้านของแก๊งลักทรัพย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง
ปรากฏชื่อของสองดาราดังมีเอี่ยวด้วย
พบว่ามีหุ้นในบริษัทของผู้ต้องหาในคดี
ซึ่งต่อมานักแสดงสาวเข้าชี้แจง
ยืนยันไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวกับผู้ต้องหา
ยังไม่ทราบด้วยว่ามีชื่อของตนเอง
เป็นหุ้นส่วนในบริษัทดังกล่าว
ขณะที่บอยปกรณ์เกือบจะเสียทรัพย์ก้อนใหญ่
เพราะซื้อรถลัมโบกินี่มูลค่า สิบสามล้านห้าแสนบาทต่อจากผู้ต้องหา
ก่อนจะนำหลักฐานการซื้อขายมาชี้แจงเพื่อแสดงความบริสุทธิ์
และต้องลุ้นผลพิจารณาของคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินนาน เจ็ด เดือน
ก่อนปปงจะมีมติคืนรถหรูให้
โดยเห็นว่าเป็นการซื้อขายและรับโอนโดยสุจริต
เป็นอันปิดคดีที่สองคนบันเทิงรอดไปได้อย่างไร้มนทิน
ส่วนคดีอื้อเฉาสาวไส้กันไม่จบสิ้น
คือกรณีของมิตรมิดชัยน้องชายของลิเกชื่อดังชายาแอนมิดชัย
ถูกสาวใหญ่อดีตแฟนของตนเองแจ้งความฐานช่อกงเงิน สามสิบห้า ล้านบาท
ความมาแตกเพราะแอนมิดชัยถูกตำรวจตรวจค้นและยึดรถหรูป้ายแดง

โดยภายหลังมิตรยอมรับว่ารถคันดังกล่าวเป็นของเขา
ที่ได้มาจากหญิงสาวที่คบหากันอยู่

พร้อมร้องเรียนว่าถูกนายตำรวจใหญ่ข่มขู่ให้เซ็นรับหนี้ สามสิบห้า ล้าน
ตามที่ตนเองถูกอดีตแฟนฟ้องร้อง
และขณะนี้คดียังอยู่ระหว่างการสอบสวน
ว่าคงต้องต่อสู้ยืดเยื้อกันถึงปีหน้า

ดารานักร้องและผู้มีชื่อเสียงรวมกว่า ห้าสิบ ชีวิต

คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ผู้บริหารบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอลยี่ห้อหนึ่ง
เปิดประเด็นร้อนตั้งคำถามต่อกรณีที่ซุปตานุ่ม

โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวคู่กับเบียร์ยี่ห้อหนึ่ง

ที่ถูกชาวเน็ตขุดรูปในโซเชียลมีเดีย
ลักษณะเดียวกันออกมาและตั้งข้อสงสัย
เหตุใดจึงพร้อมใจโพสต์ภาพเบียร์ยี่ห้อเดียวกัน

นำมาสู่กระบวนการตรวจสอบ

เข้าข่ายการกระทำผิดมาตรา สามสิบ
ของพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด
โดยเหล่าดาราต่างยืนยันเป็นเสียงเดียวกัน

และไม่รู้ข้อกฎหมายอีกด้วย

พนักงานสอบสวนนำส่งอายการฟ้องศาลก่อนสิ้นปี
เหล่าคนดังเข้าให้ถ้อยคำแล้ว สามสิบสาม คน
ส่วนที่เหลืออยู่ระหว่างเข้าให้ถ้อยคำ

กับบริษัทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์โดยตรงด้วย
โดยระหว่างรอกระบวนการยุติธรรมตัดสิน
ศิลปินดาราบางคนก็ได้รับบทลงโทษจากต้นสังกัดสั่งแบนงานไปบ้างแล้ว
เพราะการกระทำดังกล่าวส่งผลลบต่อภาพลักษณ์ของตนเองและองค์กร
อีกทั้งสังคมก็คงมีคำตอบต่อพฤติกรรมของผู้ที่ได้ชื่อว่า
เป็นผู้นำทางความคิดเป็นต้นแบบของสังคมแล้ว